เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาค่ะมีหอพักแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยา
เป็นหอพักแบบหกชั้นผู้เช่าเขาบอกว่ามันมีห้องหนึ่ง
อยู่ชั้นสองมันเหม็นอะไรก็ไม่รู้กลิ่นเน่าโชยมาวันสองวันได้แล้ว
ก็เลยไปแจ้งตำรวจสพบังปะอินให้มาตรวจสอบ
ปรากฏว่าที่ห้องนี้ค่ะล็อกจากด้านใน พอพังเข้าไปดู
เจอศพผู้หญิงนอนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไร
แต่ว่าตามตัวของผู้หญิงคนนี้มีรอยเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำทั้งตัวเลยนะคะ
คล้ายกับถูกบุหรี่จี้ครับแต่ว่าแม่บ้านที่ดูแลหอพักแห่งนี้บอกว่า
จริงแล้วห้องนี้คนเช่าเป็นผู้ชายนะติดต่อขอเช่าประมาณสองเดือนได้แล้ว
ค้างค่าเช่าอยู่เดือนหนึ่งแต่ตอนนี้ผู้ชายคนนี้
ไม่รู้หายตัวไปไหนแล้วก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ต้องเรียกตัวมาสอบปากคำนะคะตำรวจเข้าไปตรวจสอบหอพักแห่งนี้อยู่ในซอย
สินทิวาธานีเฟสสองอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยา
อย่างที่บอกค่ะว่ามีหกชั้นกลิ่นมันเหม็นมาจากห้องหนึ่งที่ชั้นสอง
เจ้าหน้าที่ไปถึงจุดนี้ห้องถูกล็อกล็อกจากด้านในนะคะ
ล็อกลูกบิดแล้วก็ใส่กรอนกู้ภัยก็ต้องงัดเข้าไป
ผู้หญิงที่เสียชีวิตอยู่ในห้องนี้อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ค่ะ
หงายอยู่บนพื้นห้องใส่เสื้อคอกลมสีชมพูและใส่กางเกงชั้นใน
ตรวจสอบตามตัวที่หน้าอกมีรอยฟกช้ำนะคะที่ก้นที่แผ่นหลังที่น่องทั้งสองข้าง
มีรอยเป็นจ้ำเหมือนกับถูกบุหรี่จี้อะค่ะ
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวันนะคะ
ในห้องไม่มีร่องรอยการรื้อค้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้
มีแค่ที่นอนปิ๊กนิกมีหมอนมีราวตากผ้ามีกระเป๋าสะพาย

แม่บ้านของหอพักบอกว่าไม่รู้จักผู้ตายค่ะ
รู้แค่ว่าห้องนี้มีผู้ชายมาเช่าสองเดือนได้แล้ว
แต่ว่าทางหอพักไม่ได้ขอเก็บเอกสารของผู้ชายคนนี้ที่ขอเช่าเอาไว้
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้นะคะ
ว่าเกิดจากโรคประจำตัวหรือถูกฆาตกรรม
เบื้องต้นก็ต้องส่งศพไปชนะสูตร
แล้วก็ต้องตามตัวผู้ชายที่เช่าห้องเนี่ยค่ะ
ว่าเป็นใครเพราะว่าหายตัวไปติดต่อไม่ได้เลย

ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้พันธุ์ตำรวจโทอัธพลวงนรเศรษฐ์
สารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกว่า
พอเข้าไปตรวจสอบไปเก็บหลักฐานในห้องเช่าแห่งนี้อย่างละเอียดนะคะ
ไปเจอว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คืออยู่ชั้นสองของหอพัก
ก่อนตายมีการล็อกประตูในห้องถึงสามชั้นค่ะคุณผู้ชม
ล็อกลูกบิด ลงกรอนแล้วก็คล้องโซ่เอาไว้ด้วย
แต่ว่าหลังห้องเป็นลูกกรงเหล็กดัดนะคะไม่มีทางออกอื่น
ไม่มีร่องรอยการงัดเข้าออกด้วยก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ตายเนี่ยล็อกห้องเอง
ในห้องพักก็ไม่มีรอยของการต่อสู้อะไรด้วยค่ะ
ไม่มีร่องรอยของการทำร้ายร่างกายไม่มีซองยาไม่มีจดหมายลาตาย
เพราะเป็นการล็อกจากด้านในอย่างแน่นหนานะ
ถ้าเป็นคนทำร้ายแล้วล็อกจากข้างนอกมันก็เออยังจะชัด
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนทำร้ายไม่รู้คนทำร้ายเสร็จแล้วออกไปทางไหนอะ
ส่วนในห้องมีกระติกน้ำที่ข้างในยังมีน้ำอยู่ครึ่งกระติกนะครับ
ตำรวจเก็บไปตรวจสอบแล้วในห้องน้ำที่พื้นมีคราบเลือดหยดอยู่จำนวนหนึ่ง
ราวตากผ้าในห้องมีทั้งเสื้อผ้าผู้ชายกับผู้หญิงตากอยู่
กร้าผ้ามีเสื้อผ้าที่ใส่แล้วอยู่เต็มตะกร้านะครับ
เจ้าหน้าที่รวบรวมไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ไปหาเบาะแสการเสียชีวิต

ตอนนี้สิ่งที่ตำรวจกำลังสืบเพื่อคลี่ปมสาเหตุการตายที่แท้จริง
ก็จะประกอบด้วยการสืบจากกล้องวงจรปิดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่จะเสียชีวิต
จะสอบถามข้อมูลจากญาติพี่น้องของผู้ตายเดี๋ยวจะต้องสอบถามจากแฟนของผู้ตายด้วย
ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะครับแฟนของผู้ตายที่เป็นผู้ชายที่เป็นคนเปิดห้องนะครับ
ต้นสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
เนื่องจากสอบถามจากหลานสาวระบุว่ามีโรคประจำตัวเป็นโรคไทรอยด์
ส่วนประเด็นเรื่องของการถูกฆาตกรรมมีโอกาสเป็นไปได้น้อย
แต่ยังไม่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะครับยังต้องรอผลการชนะสูตรจากแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อจะได้คลายทุกข้อสงสัย
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกอมรชัยปัญญาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปะอินก็บอกว่า
ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าผู้ตายเป็นใครชื่อว่านางสาวน้ำค้างดีวัน
อายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดตากค่ะ
ญาติบอกว่าไม่เคยรู้ว่านางสาวน้ำค้างทำงานอะไรเพราะไม่ค่อยกลับบ้านคนนี้ค่ะ ส่วนผู้ชายที่เป็นคนเช่าห้องแล้วหาย
ตัวไปตำรวจบอกว่ารู้ชื่อแล้วเหมือนกัน แต่ยังขอไม่เปิดเผยรายละเอียดนะคะแล้วก็ได้ข้อมูลจากคนเช่าห้องห้องอื่นนะคะ ครับ
บอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ค่อยอยู่ห้องกลับมาอยู่แค่วันสองวันแล้วก็หายไปทีนึงเนี่ยสิบวัน
เดี๋ยวจะต้องตามตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะเพื่อหาความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าตกลงแล้ว
นางสาวน้ำค้างเสียชีวิตเพราะอะไรครับ